คุณผู้ชมค่ะเรื่องของพลังงานทรัพยากรธรรมชาติ
ถือว่าเป็นของที่อาจจะสูญหายไปได้ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะคะ
ทางด้านกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ
เชิญชวนผู้ประกอบการบ้านจัดสรรผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ

ในเรื่องราวของบ้านจัดสรรอนุรักษ์พลังงานดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
นายศพงศ์คุปตบุตรรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ
ได้เปิดโครงการสัมมนาชี้แจงหลักเกณฑ์
การประกวดบ้านจัดสรรอนุรักษ์พลังงานดีเด่นปี สองพันห้าร้อย
เพื่อส่งเสริมให้มีการออกแบบและก่อสร้างบ้านให้เกิดการประหยัดพลังงาน
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบการก่อสร้างเลยนะคะ
โดยรองอธิบดีกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานระบุว่า
การประกวดบ้านอนุรักษ์พลังงานดีเด่น
ได้เริ่มจัดประกวดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วค่ะ
และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปีนี้
มีการเปิดรับสมัครผู้ประกอบการบ้านจัดสรร
ธุรกิจรับสร้างบ้านและประเภทโครงการจัดสรรนะคะ
ซึ่งผู้ชนะการประกวดจะได้รับการเผยแพร่ผลงานผ่านสื่อต่าง
ให้เป็นข้อมูลทางเลือกในการเลือกซื้อบ้าน
ประหยัดพลังงานสำหรับผู้บริโภคต่อไปค่ะ การประกวดของปีนี้ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้ว ความเข้มข้นยังมีเหมือนเดิม แต่เรายังเปิดโอกาสให้ ผู้รับสร้างหรือว่าผู้ออกแบบบ้านเนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้และนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้

บ้านอนุรักษ์พลังงานก็ได้รับความสนใจ
จากผู้ประกอบการบ้านจัดสรรและผู้รับเหมาออกแบบบ้าน

มีผู้ส่งผลงานกว่า เก้าสิบ ผลงานค่ะ
ปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ส่งมามากถึงหนึ่งร้อยสิบสามผลงาน
ก็คาดว่าปีนี้น่าจะมีผู้สนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ท่านใดฟังแล้วสนใจค่ะสามารถที่จะส่งผลงานเข้าประกวดได้ค่ะ
หรือที่สำนักส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ครับ